มาเรื่องดีกันต่อเนื่องดีกว่านะคะสำหรับนางร้ายหน้าสวยสุดแซ่บดิวอริสรานั่นเอง
เพิ่งออกมาประกาศตั้งท้องกับแฟนหนุ่มของเขาคุณเซบาสเตียนนะฮะจริงๆคู่นี้เขาคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วเมื่อวานนี้นะคะไปเจออีกคนนึงเขาไปในงานของคุณดิวเหมือนกันก็คือน้องเจเจกฤษณภูมินั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเจอกันในงานเปิดตัวภาพยนตร์แสงกระสือสอง
เจ้าตัวเนี่ยเล่าโมเมนต์ที่ได้รับเชิญไปร่วมงานปาร์ตี้ของสาวดิวอริสราเมื่อวันก่อนให้ฟัง
เมื่อได้รู้ว่าพี่สาวเนี่ยอย่างคุณดิวนะฮะแล้วก็คุณเซบาสเตียนเนี่ย
ประกาศว่ากำลังจะมีลูกกันแล้วนะฮะ
เจเจบอกว่าผมเนี่ยก็แอบทายเพศเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าคุณดิวค่อยทายไงถ้าเกิดว่าใครทายถูกเอาไปเลยสองหมื่นนะ
ก็ถามว่าน้องเจเจทายว่าอะไรอะผมว่าพี่เขาได้ลูกสาวเจเจว่าอย่างนี้นะคะ

รวมไปถึงนะคะนี่ก๊อฟพิชยะอีกเรื่องหนึ่งนะมาในคราวเดียวกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
คุณก๊อฟพิชยะนี่นะได้โพสต์บ่นสั่งอาหารจานเป็นพันแต่ได้ข้าวแข็งนั่นเอง
จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปฟังก่อนค่ะ
ไปฟังเสียงของเจเจก่อนนะคะเรื่องดิวเนาะ
ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ่อ
พี่ดิวกับพี่พี่เซฟแฟนพี่ดิวก็มีเบบีแล้วเนาะอะไรเงี้ย

เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งมีมีคนรู้น้อยมากๆในงานนะครับ
ก็คือจะเป็นคนที่แบบสนิทกับพี่ดิวจริงอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีใครรู้เลย

ครับ เอ่อ เดาว่าอะไรผู้หญิงผู้ชาย

เราดูจากอะไรครับเราสังเกตจากอะไร

ครับผมอาจจะได้รางวัล โอ้นะคะก็
เจเขาก็ว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะ
เมื่อกี้โทษทีโทษทีเอามายำรวมกัน
จะบอกว่าในงานเดียวกันเนี่ยเจออีกคนนึง

เขามาร่วมงานเปิดตัวหนังเรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคุณดิวนะอันนี้อีกเรื่องแล้วนะ
หลังจากที่ไปสั่งอาหารจานโปรดซึ่งเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อคุณผู้ชม
ตัวเนื้อของร้านคุณก๊อฟบอกไม่มีปัญหาเลย
เนื้อคุณภาพดีสมราคาราคาเป็นพันนะคุณเนี่ยจานนี้น่ากินนะ
แต่ทำเอานุ่มสายกินคนนี้แหม่ไม่ให้ใจ
เป็นเพราะว่าข้าวที่มันเสิร์ฟมาในถ้วยเนี่ยทั้งเย็นทั้งแข็งนะฮะ
ก็พูดถึงความคับข้องใจบอกว่า
นี้เป็นยุคข้าวยากหมักแพงขอบ่นในฐานะผู้บริโภคหน่อยละกัน
อยากได้ของมีคุณภาพตามเงินที่จ่ายไปก็เท่านั้นเองค่ะ
ที่เราแบบเป็นคนแบบค่อนข้าง detail เรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ย
ดีเราก็ชมไงเนื้อแบบเนื้ออร่อยมาก
ใช่เนื้อแบบท็อปปิ้งโฟกาคือแบบโคตรดี
แต่ว่าพอแบบข้าวมันแข็งมันเย็นอย่างนี้
แล้วเราคือมันก็ไม่ใช่ราคาถูกใช่ป่ะเราก็แบบเออ
ในฐานะลูกค้าก็รู้สึกว่าในราคาที่มันอยู่ประมาณนี้
ก็คงคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรที่มันแบบ พรีเมียม
ไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กน้อยมาดราม่าอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
แต่ก็พูดในฐานะผู้บริโภคไงเราจ่ายไปเป็นหลากหลายบาทอย่างนี้
เราก็อยากได้แบบของคุณภาพดีนะฮะแต่ว่าคุณก๊อฟเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทงไปแท็กทางร้านนะคะ
ถ้าร้านรู้ตัวก็ปรับปรุงคุณภาพนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เนื้อดีไม่อยากจะให้ตกมาตายเรื่องข้าวจริงด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะ